เดี๋ยวครูมุกนะคะ จะให้เด็กๆเขียน

ไม่ต้องเขียนชื่อไม่ต้องส่งครูมุก

ลบออกแต่มันมีรอยอยู่ใช่ไหมลูก

แต่การที่เราเนี่ยได้จัดการอารมณ์
อย่างน้อยสิ่งที่หนูเครียดมันก็ถูกลบออก

นอกจากหนูจะหาทางจัดการอารมณ์ตัวเองแล้ว
หนูต้องเลือกวิธีให้มันถูกต้อง

ชีวิตของหนูก็จะไม่เครียดเพิ่มขึ้น
คุณมุกไม่รู้นะว่าเขาเครียดจากเรื่องอะไร

ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เขาเลือกยางลบผิดคืออะไร
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วชีวิตตัวเองเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนติดคุกอีกถูกไหมคะ

สำหรับครูมุกไม่มีเหตุผลในการทำผิดทั้งนั้น
ก่อนปิดเทอม ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
อะไรที่มันหนักเกิน หาทางระบายออกไป
แต่อย่าลืมระบายด้วยวิธีที่มันดีๆ

อะไรบ้างที่เป็นยางลบแบบใสสะอาด

การระบายความรู้สึก การเขียน
ถ้าหนูใช้การระบายที่ถูกต้อง
ชีวิตของหนูก็จะไม่เครียดเพิ่มขึ้น

เช่น การกราดยิงเมื่อวาน
คุณมุกไม่รู้นะว่าเขาเครียดจากเรื่องอะไร

ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เขาเลือกยางลบผิดคืออะไร
แบบที่หนึ่งเป็นแบบขาวสะอาดแบบนี้
เอาไปลบคิดว่ากระดาษของมุกก็จะสะอาดอยู่ไหมสะอาดอยู่

ใช้ยางลบที่มันเลอะเทอะแบบเนี้ยหนูคิดว่ามันจะเกิด
แล้วก็เปื้อนมากขึ้นจากเรื่องเครียด

นอกจากหนูจะหาทางจัดการอารมณ์ตัวเองแล้ว
หนูต้องเลือกวิธีให้มันถูกต้อง
อะไรบ้างที่เป็นยางลบแบบใสสะอาด

ถ้าหนูใช้การระบายที่ถูกต้อง
ชีวิตของหนูก็จะไม่เครียดเพิ่มขึ้น

คุณมุกไม่รู้นะว่าเขาเครียดจากเรื่องอะไร

ผลที่เกิดขึ้นจากการที่เขาเลือกยางลบผิดคืออะไร
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วชีวิตตัวเองเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนติดคุกอีกถูกไหมคะ

ไม่มีเหตุผลในการทำผิดทั้งนั้น

ระบายด้วยวิธีที่มันดีๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป